เอามาดูเรื่องของทีมชาติไทยต่อดีกว่า

ก็แน่นอนนะครับคือถ้าซ้อมเนี่ยกล้ามเนื้อมันอ่อนล้าอยู่แล้ว

เรื่องนี้ครับก็มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ
หลังจากที่ผลงานเราแพ้อินโดมาศูนย์ต่อสองในเกมแรก
ช่วงสายนะครับที่ผ่านมาเนี่ยงดซ้อมนะครับแล้วก็ให้นักกีฬาเข้ายิม
ก็บอกว่าทุกคนในร่างกายสังเกตเห็นว่า

ช่วงท้ายเนี่ยมีแผ่วปลายให้เห็นตอนเจอกับอินโดนีเซีย
ก็ติดตามมาได้นะครับพรุ่งนี้จะกลับมาได้ไหม
แต่ว่าจะชนะสวยงามและรูปแบบการเล่นจะเป็นยังไง
คือทีมฟุตบอลทีมชาติไทยก็เจอปัญหาเรื่องของสนามฝึกซ้อม
แต่ว่าทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็จัดการให้เรียบร้อยนะแก้ไขในเรื่องของการซ้อม
แต่บางชาติเขาก็มีปัญหาต่อเนื่องอย่างเช่นทีมฟุตบอลชายทีมชาติสิงคโปร์
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าภาพฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ได้จัดอาหารฮาลานให้กับนักฟุตบอลที่ส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม
ทำให้ทีมเนี่ยก็ร้องขอไปยังฝ่ายจัดการแข่งขันแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบหรือการแก้ไข
อันนี้เป็นปัญหาหลักเลยนะครับล่าสุดนะครับก็มีรายงานว่าทางเจ้าภาพเนี่ยตอนนี้ได้ดำเนินการในเรื่องนี้ให้แล้ว
จากรายงานสื่อของสิงคโปร์เขาบอกว่าโอ้โหกว่าจะได้นะใช้เวลาถึงสี่วัน
แต่พอพ้นสี่วันไปแล้วก็จัดอาหารอาหารให้ไปเสิร์ฟถึงที่โรงแรมของนักฟุตบอลสิงคโปร์เลยนะครับ